ไปที่สานิดนึงเนี่ยเขาเล่นละครกับพี่เวียสุโกลวัฒน์ฟินมาก

ก็เลยค่ะแต่ว่าพี่เวียกับพี่สาเนี่ยเขาฟินกันมาก
เข้าฉากจูบเจิบจริงจังแต่ไม่ฟอลโลกัน

ผมแทบจะไม่ตามไอจีใครอยู่แล้ว
จริงผมแทบผมแทบจะไม่ค่อยได้ตามไอจีน้องนักแสดง เลย
อะไรเงี้ย เกรงใจเบลล่าหรือเปล่าคะ ไม่ฮะ

อะไรอย่างนี้ครับ ค่ะก็อยากให้พี่เวียมา follow เราเหลือเกิน

ไม่ฟอลโลสิแปลกนะคะก็ได้รับการยืนยันว่าเออเนี่ยนะ
ถึงว่าเป็นนักแสดงด้วยกันเนี่ยก็ไม่ได้ติดตามทุกคน